ก็มีเพิ่มเติมนะคะหลังจากที่มีการแถลงของทางเพื่อไทยเนี่ยนะคะ
ทางผู้แถลงก็ได้เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้สอบถาม
ซึ่งในแพทย์ชนนั่นศรีแก้วก็พูดถึงการโหวตนายกรัฐมนตรี
ในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้นะคะบอกคุยกับพรรคก้าวไกลแล้ว
แล้วก็เป็นเอกสิทธิ์ของสสหรือมติของทางพรรคก้าวไกลที่จะโหวตหรือไม่โหวตให้ซึ่งก็มั่นใจว่าสี่สิงหาคมจะได้เสียงเกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงแน่นอนแล้วก็มั่นใจ
ว่าจะจบในวันเดียวได้นายกคนที่สิบคนที่สามสิบในวันที่สี่สิงหาคมนี้นี่แหละนะคะ
ส่วนพักร่วมใหม่จะแจ้งให้กับสื่อมวลชนทราบ
อย่างที่คุณก๊อฟบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าจะมีพักสองลุงหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวเรารอติดตามดูในวันพรุ่งนี้นะคะ
ส่วนสวจะโหวตให้หรือเปล่า
วันนี้การแถลงของเราเนี่ยชัดเจนมั่นใจภายใต้เงื่อนไขที่แถลงไป
จะเป็นข้อมูลการประกอบการตัดสินใจของสว.
เชื่อว่าจะเป็นเหตุผลเพียงพอที่สวจะเห็นชอบได้ค่ะ
ส่วนเรื่องการแสดงวิสัยทัศน์ของนายเศรษฐาทวีสินในที่ประชุมรัฐสภา
ในแพทย์ชนน่านบอกว่ามีเขียนไว้เฉพาะตอนเลือกประธานรัฐสภา
ส่วนการเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นไม่มี
และกรณีนายเศรษฐาไม่ได้เป็นสอสอจากการปรึกษากับนายเศรษฐา
เศรษฐาก็บอกว่าพร้อมตอบทุกข้อสงสัย
และไม่ขอเข้าไปในสภานะคะ
ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกว่า
โหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่สี่สิงหาคมนี้
มั่นใจว่าจะได้เสียงสนับสนุนเกินครึ่ง

ซึ่งพรุ่งนี้จะแถลงจัดตั้งรัฐบาลได้นะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่ได้ดึงเวลา
แต่พักเพื่อไทยได้รับการร้องขอจากแก่นำพักก้าวไกล
ให้รอถึงห้าทุ่มของคืนวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม

ก็ไม่มีการติดต่อจากพักก้าวไกล
พรรคเพื่อไทยจึงจำเป็นต้องเลือกทางเดินใหม่
เพื่อให้จัดตั้งรัฐบาลได้โดยโทรศัพท์แจ้งอีกหกพักร่วมแล้ว
ยืนยันการตกลงครั้งนี้ไม่ใช่การเกลี่ยเสียทางการเมืองกับพรรคก้าวไกลค่ะ ถามว่าสวจะโหวตให้เราไหมนะครับ ด้วย ข่าวที่เรา
แถลงวันนี้นะครับ และแนวทางที่ชัดเจนในการที่เราแสดงเจตนารมณ์ต่อ ข้อกังวลนะครับของสวหรือแม้กระทั่งสสหลายพรรคการเมืองเนี่ย
เรามั่นใจว่าภายใต้เงื่อนไขที่แถลงไป
ก็น่าจะเป็นข้อมูลประกอบกับการตัดสินใจของสวนะครับ
ที่เขาเคยมีเงื่อนไขเดิมไว้เนี่ย
เราพยายามลดเงื่อนไขเหล่านั้นทั้งหมดนะครับ
ก็น่าจะเป็นเหตุผลเพียงพอที่จะทำให้สวลงมาให้ความเห็นชอบกับเราได้

ไม่อยากจะใช้ศัพท์ทั่วไปเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ
แต่เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นจริงที่เราต้องชี้ถึงเหตุและผล
ในการที่จะต้องแยกมาจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีพรรคก้าวไกลนะครับ
ข้อเท็จจริงรอฟังพรุ่งนี้เลยครับ เราเตรียมไว้ทั้งหมดนะครับ

ไม่ผิดอะไรนะฮะ ไม่ได้ปิดประตูสองลุงใช่ไหมคะ

เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหลงคำถามเดี๋ยวผมจะหลงคำถามเดี๋ยวไปเขียนผิดอีก

ปิดประตูหมายถึงเอามาร่วม
รอฟังพรุ่งนี้เลยครับ รอฟังพรุ่งนี้ฮะ
ในประเด็นที่สมาชิกของพรรคก้าวไกล
ได้เรียกหรือได้แถลงเกี่ยวกับว่า
เราเหมือนกับดึงเวลาจนถึงนาทีสุดท้าย
แล้วก็ทำให้เกิดปัญหานะครับ
จะเหมือนกับหลอกให้พักเก้าไกลโหวตให้เรา
แล้วก็ ไม่ดำเนินการไปตามที่มันตรงไปตรงมาเนี่ย
เราก็ได้เรียนชี้แจงกับพรรคก้าวไกลแล้วว่า
ที่เราช้าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราดึงเวลา
เราได้รับการ ร้องขอ จากแก่นำพรรคก้าวไกล
ให้เรารอจนถึงห้าทุ่มของคืนวันที่
เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ช้าเนี่ยช้าจากการที่มีการหาลือมา
เรารอจนถึงเที่ยงคืนไม่มีการติดต่อกลับมานะครับ
เพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งเราก็เริ่มดำเนินการตามกระบวนการของเรา
ถือว่าการตกลงเจจามันไม่ยุติ
เพราะฉะนั้นในการคุยกันทั้งหมดเนี่ย
เราได้คุยกับพรรคก้าวไกลอย่างต่อเนื่องมาตลอด
แต่อาจจะเป็นปัญหาการสื่อสารภายในที่ แกนนำสำคัญได้พูดคุยกับเรา
กับสิ่งที่สมาชิกออกมาต่อว่าต่อขานหรือหรือกล่าวหาเรา
ตรงนี้เราก็บอกว่าเราก็ไม่ได้ถือสาอะไร
แต่คิดว่าเขาต้องคุยเข้าใจแล้วก็ชี้แจงตรงนี้ด้วย
แล้วเราได้ชี้แจงกับตัวแทนเข้าไปว่าทั้งหมดเนี่ย

การประชุมแปดพักร่วมก็ดีการประชุมหลาย ๆ เรื่องก็ดีเนี่ย
ที่มันดีเลไปหรือพูดความชัดเจนไม่ได้เนี่ย
เพราะว่าเราถูกร้องขอให้รอจนถึงห้าทุ่มของวันที่
แล้วก็ได้โทรศัพท์เรียนชี้แจงกับเจ็ดอีกหกพรรคร่วมนะครับทั้งหมด
ว่าเราจำเป็นต้องต้องเลือกทางเดินที่จะ เสนอ การจัดตั้งรัฐบาลใหม่
เพื่อให้มันสามารถขี้คายวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นได้
ผมอยากเรียนสรุปให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งครับว่า
การตกลงกันครั้งนี้ของพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกล
ไม่ใช่การเกลี่ยเสียทางการเมือง
เราต่างคนต่างจะทำหน้าที่
ยืนยันได้ว่าข้อแรกเนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลใหม่
ที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งครั้งนี้
จะไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมอยู่ในการจัดตั้งด้วย
อันที่สองนะครับเอ่อ
การแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กับการเรื่องนโยบายต่างๆ
นโยบายต่างที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน
ไม่ว่าจะเสนอโดยพักฝ่ายค้านหรือพักฝ่ายรัฐบาล
ถ้าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เรายินดีที่จะผลักดันด้วย
ไม่ได้คิดว่าเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วจะต้องยืนอยู่ตรงข้ามกันเสมอ
ส่วนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยสำหรับภักดิ์เพื่อไทย
ขณะนี้ก็คือเรายืนยันว่าเราไม่สนับสนุนกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง